เรื่องหนึ่งก็เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะ
เป็นผู้ชายวัยห้าสิบปีออกไปหาปลาอยู่กลางทุ่งนา
ปรากฏว่าหมดสติค่ะคุณผู้ชม

แล้วไฟฉายมันส่องมาในลักษณะที่ทิศทางของลำแสงมันแปลก
มันไม่ใช่การส่องเพื่อหาปลา
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะเมื่อคืนนี้นะคะ

เหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นช่วงประมาณสี่ทุ่มนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณกลางทุ่งนาเลยค่ะ
ริมถนนคลองชลประธานหมู่ที่หนึ่ง
ตำบลวังกระโจมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
อาสากู้ภัยร่วมกับตันยูเมืองนครนายกเนี่ยนะคะ

ชาวบ้านเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาที่บริเวณนี้
แล้วก็เห็นว่ามีไฟฉายส่องขึ้นมาจากกลางทุ่งนา
ไฟฉายมันเป็นลำแสงที่ลักษณะผิดปกติค่ะ

ทำไมไม่ใช่ส่องไปที่ท้องนา

ปรากฏว่าเป็นนายสุนทรร้อยทองหรือว่านายดำ
อายุห้าสิบปีนอนหมดสติอยู่อะค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยต้องแจ้งกู้ภัย
ให้ไปตามนางวิมารสายันอายุหกสิบสองปี
ซึ่งเป็นภรรยาของนายสุนทรมาที่เกิดเหตุ

ทีนี้พอกู้ภัยมาถึงเนี่ยนะคะก็ฝ่าสายฝนเลยค่ะ
น้ำตรงนั้นมันก็เจิงเต็มไปหมดนะคะในทุ่งนาเนี่ย
ไปช่วยเหลือนายสุนทรกำลังนอนหมดสติอยู่
ภรรยาบอกว่าสามีมีอาชีพรับจ้างทำนา
ออกจากบ้านมาหาปลาในที่เกิดเหตุตั้งแต่ช่วงสองทุ่มค่ะ
แล้วที่ผ่านมาสามีก็จะเป็นตะคริว
เวลาที่อากาศหนาวอากาศเย็น
ภรรยาบอกว่าไม่รู้ว่ารอบนี้
พอออกมาหาปลาแล้วเกิดอาการตะคริวกำเริบหรือเปล่า

แต่ว่าเป็นข่าวร้ายนะคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากการตรวจสอบล่าสุดทางนายสุนทรเสียชีวิตแล้วนะคะ
แล้วญาติก็เตรียมที่จะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ